สนับสนุนโดย ใหม่สแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือรสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็อร่อยนะครับ
ไม่เคยครับ ไม่รู้จัก เนื่องจากจากมันมีภาพที่เขามาทำเกี่ยวกับมาทำแนวกันไฟมานู่นนี่นั่นในพื้นที่เนี่ยเราเราเคยรับทราบ
เคยเห็นไหมครับ ไม่เคย คือคือที่เขาตั้งรับบริจาคนี่คือเราไม่ได้ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้เลยครับเพราะว่าปกติแล้วถ้ามีผู้
คือวันนี้หลักๆที่ผมมาก็คือผมไม่เชื่อว่ายอดเงินที่คุณชรได้ไปแปดแสนกว่าเนี่ย
เงินบริจาคยอดเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่
หากยอดที่ตำรวจสืบสวนไม่ตรงกับยอดที่ทางแฟนเพจโพสต์เนี่ย
ก็ต้องถือว่าเป็นการนำเข้าข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์

วันนี้เรากลับมาตามความคืบหน้าเรื่องของ
ที่หลายคนรอคุณชรบุรณฮีรัน
ในการออกมาชี้แจงเรื่องของเงินแปดแสนกว่านะคะ
ที่มีการรับบริจาคเพื่อที่จะช่วยเหลือไฟป่า
ที่เกิดขึ้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ

ก็ยังไม่ได้มีคำชี้แจงออกมาแบบเป็นสาธารณะของคุณชรนะคะ
แล้วก็เพจซึ่งเป็นช่องทางหลักก็ค่อนข้างเงียบนะคะ

ถ้าจะเกิดขึ้นคาดว่าคุณชรคงเลือกไป อธิบายให้กับ
ตำรวจหรือหน่วยงานที่สังกัดภาคเหนือ

เป็นคนรับเรื่องมากกว่าที่จะชี้แจงผ่านสื่อ
ถ้าเรามองณวันนี้นะคะแต่ว่าก็ไม่แน่
ก่อนที่จะถึงวันที่คุณชรจะไปชี้แจงกับหน่วยงานรัฐเนี่ยนะคะ
อาจจะออกมาชี้แจงกับสาธารณะก็ได้
ยังไม่รวมประเด็นที่ถูกเปิดขึ้นมาเพิ่มเติมจากหลายเพจนะคะ
หนึ่งในนั้นคือเพจแหม่มโพดำ
แล้วก็รวมกับอีกเพจอื่นอีกนะคะ
ที่ออกมาทวงถามว่าตกลงในการเรียรายเงิน
เพื่อไปช่วยเหลือหรือว่าเรียรายเงินเพื่อไปทำสาธารณประโยชน์นั้น
มีการตรวจสอบไหมและวิธีปฏิบัติควรจะเป็นแบบไหน
นอกเหนือจากเรื่องกฎหมายเรียรัยซึ่งเป็นกฎหมายที่เก่ามากแล้วเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย ปลายๆเนี่ยนะคะ
อย่างอื่นที่อาจจะพออธิบายได้ก็คือเรื่องของ
พรบคอมพิวเตอร์นะคะว่าข้อมูลที่นำเข้าถูกต้องหรือไม่
แต่ถ้าเราไม่ได้พูดถึงกฎหมายเลยเอาตามที่สาธารณะเข้าใจกันเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าจะทำอย่างไรที่การเรียรายหรือว่ารับบริจาคในฐานะที่เป็นตัวแทน
โปร่งใสตรวจสอบได้ไม่มีข้อกังขานะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยจริงยังไม่ต้องไปเข้าถึงว่า
ขออนุญาตเรียรัยหรือไม่ก็ได้เอาแค่ปลายทางก่อนก็ได้ว่า
เงินที่ได้สามารถยืนยันได้ไหมว่าได้ตัวเลขเท่านั้นจริง
ไม่มากหรือว่าไม่น้อยกว่านั้นและตัวเลขที่ได้
เอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์นะคะโดยที่มีหลักฐานหรือพยานในการยืนยัน
แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงซึ่งณวันนี้ค่ะ
ในส่วนของทางทีมงานเราจริงทุกสำนักข่าวก็ตามนะคะ
คุณผู้ชมแล้วก็นอกเหนือจากสำนักข่าวอย่างเป็นทางการเนี่ย

สิ่งหนึ่งที่ทางรายการเราตามมาตลอดก็คือพยายามจะเสาะหาหลายๆเครือข่ายนะคะ
ที่เกี่ยวข้องกับไฟป่าที่เชียงใหม่ตอนนั้น
คือเราอาจจะไม่ได้เข้าถึงทุกเครือข่ายในลักษณะของกลุ่มย่อย
แต่ว่าพยายามประสานกับหลายเครือข่าย
ที่เขาก็สามารถคุยกับเครือข่ายย่อยของเขาลงไป
ที่ทำงานร่วมกันลงไปเรื่อยเนี่ยนะคะยังไม่พบว่ามีใครที่ได้รับบริจาคจากคุณฌอน
หรือว่าพบตัวคุณชรในช่วงที่มีไฟป่าแล้วก็เกิดเหตุตอนนั้น
เพราะฉะนั้นเราย้อนกลับมาที่จะตรวจสอบในส่วนของหน่วยงานรัฐอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โดยท่านแรกที่เราจะคุยกันวันนี้คือประหลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ซึ่งเป็นกระทรวงโดยตรงเลยนะคะที่เป็นต้นเรื่องว่าทำไมคนถึงตรวจสอบฌอน บูรณหิรัญ
ก็คืองานที่จัดโดยกระทรวงทศนี่แหละค่ะ
เราจะคุยกับท่านประหลัดจตุพรบุรุษพัฒน์ค่ะประหลัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับคุณจตุพรครับ ค่ะ
ประหลัดคะตกลงเรื่องนี้มันมีความคืบหน้าไปยังไงบ้างคะ
ฉันไม่ได้หมายถึงวันที่คุณชรไปในงานที่มีพลเอกประวิทย์แต่พูดถึงเรื่องของเงินบริจาค

คือคืออย่างนี้ครับคุณจอมขวัญครับผมเรียนอย่างนี้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยครับ
ปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ

ก็ก็ผมก็ลงไปในพื้นที่ค่อนข้างบ่อยนะครับกับท่านรัฐมนตรีในการที่จะดูแลพื้นที่
ซึ่งเราก็ยืนยันเลยว่างบประมาณของทางทางกระทรวง
เฉพาะกรมป่าไม้อุทยานเพียงพอ ในการดูแลนะครับ
เพียงแต่ว่าอันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ให้กำลังใจให้มีการบริจาคนะครับ
ซึ่งที่ผมเห็นก็คือเขาก็เอาข้าวไปให้ตรงไปพื้นที่ที่พี่น้องเอ่อเพื่อนเอ่อ
เจ้าที่ของเราไปดับไฟก็เอาน้ำเอาข้าวอะไรนี่ก็คือเห็นเป็นภาพที่อยู่ติดตาเลย
ก็แสดงว่าพี่น้องประชาชนให้ความให้เหมือนให้กำลังใจอะ
ก็กลัวว่าจะจะเหนื่อยไหมอะไรเพราะว่าการดับไฟป่าเนี่ยคุณจอมขวัญ
การดูแลนะมันต้องเข้าไปในพื้นที่ลึกเลยนะ เข้าไปสามสี่วันไปฝังตัวไปดับไป
มันไม่ใช่ว่า ลงไปดับก็จะดับมันไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันเป็นไฟสุมขอนในพื้นที่ของ
ให้กำลังใจครับทีนี้ประเด็นก็คือว่ามีการเปิดต้นต้นที่บริจาคเนี่ยอันนี้นี่ก็เป็นเรื่องของ

ของภาคภาคประชาชนภาคจิตอาสานะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเขาได้รับบริจาคแล้ว
เขาบริจาคให้ใครตรงเนี้ยสำคัญที่สุดนะครับ อันนี้ก็ต้องเห็นใจ
แต่ความตั้งใจก็คงจะตั้งใจเหมือนที่ผมบอกว่าก็อยากจะช่วยเหลือภาคราชการ
ภาคอาสาสมัครที่ลงไปทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับเกรงว่าจะมีไม่พอเพียง
แต่แต่เรียนจริงๆว่าที่ผ่านมาในรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านเอกประยุทธ์จันทร์
ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะครับท่านรองประวิตรเนี่ยก็ลงไปสองสามหนนะครับ
เรียนอย่างนี้เลยนะครับลงไปดูในพื้นที่แล้วก็การทำงานเราก็เต็มที่เพียง
ครับแต่ว่าจะไปบริจาคตรงไหนให้กับใครเนี่ยในส่วนที่ผมไปเนี่ยผมจะไม่เคยเห็นไม่มีใครมามอบให้ทางกระทรวงเลย

คืออย่างนี้ค่ะคือในประเด็นของคุณชรบุรณฮีรันเนี่ยนะคะ
ในส่วนของสาธารณะเนี่ยต้องการอยากทราบแค่ว่า
คุณชรได้นำเงินที่รับบริจาคไป
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของเงินเป็นรูปแบบของสิ่งของก็แล้วแต่
ลงไปที่ จุดไหนตรงไหนหน่วยไหนกับเครือข่ายประชาชน
แม้กระทั่งหน่วยงานรัฐไหมคะคือเท่าที่ท่านประหลัดได้ตรวจสอบมา
หลังจากมีข่าวคุณ ชรเนี่ยตกลงมีใครแบบเคยเห็นหน้าคุณชรไหมไม่มี

ผมเล่าฟังไอ้ผมก็ไม่สบายใจนะ ผมก็เช็คทันทีเลยนะ
ตั้งแต่ข่าวมาเนี่ยว่ากรมป่าไม้อุทยาน
กรมป่าไม้ก็รายงานว่ามีชอนเนี่ยคุณชอนเนี่ยนะคุณชอนเนี่ย
ไปมอบเครื่องเป่าลมให้สองเครื่องเห็นอยู่แล้วยืนรับถ่ายรูปนะ
ทีนี้เช็คต่อไปว่าเครื่องเป่าลมเป็นของใคร ก็เห็นบอกรายงานว่าเป็นของ
เป็นเอามาจากส่วนราชการอื่นมาถือมามอบให้ก็ไม่ใช่ของคุณชรโดยตรง
อันนี้คือสิ่งที่อธิบดีเขารายงานนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็คงหมายความว่า
ก็คงไม่เห็นในส่วนของหน่วยงานที่เราเราทำงานอยู่แต่ถ้าจะไปให้กับชาวบ้าน
อาสาสมัครจุดไหนอันนี้ผมไม่เห็นแต่ถ้าถ้าให้แบบเป็นทางการนะครับ
คุณจอมขวัญแต่ว่าทำพิธีมอบเนี่ยไม่เห็นนะครับอันนี้ยืนยันเราไม่มีนะไม่มีครับ
ไม่ว่าจะสังกัดตรงพื้นที่ที่นอกเหนือจากพื้นที่เชียงใหม่ก็ตามใช่ไหมคะท่านประหลัด
ไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่าคืออย่างนี้ไฟป่าหมอกควันเนี่ยมันไม่ใช่
เพาะเชียงใหม่ใช่ไหมมันหลายพื้นที่ แต่ถ้าเกิดมีการรายงานที่ผมบอกให้ทิบดีเขารายงานมา
มันต้องมีการปรากฏภาพหรือปรากฏการรายงานเข้ามาแต่ไม่มี
แต่ก็มีการบริจาคโดยภาคประชาชนนะครับที่ใครก็ก็ผมไม่รู้ว่าก็ไปให้ข้าวให้น้ำให้อะไรก็ว่าไปในพื้นที่
ไม่เห็นนะขนาดสัตว์สัตว์ที่เราเอาหนีจากไฟป่ามาเนี่ยที่เรามีศูนย์พ่อเลี้ยงก็มีพี่น้องประชาชนก็ไปให้ข้าวให้อะไรตรงๆก็มี
แต่ก็ก็ไม่ปรากฏของคุณชรที่ที่ที่ที่บอกว่าเป็นบริจาคแต่อันนี้ไม่เห็นไม่ไม่มีไม่เห็นจริงฮะ ถ้า ค่ะ
ถ้าจะมีหรือเปล่าผมผมไม่ทราบแต่เป็นทางการเนี่ยผมไม่เห็นเลยครับ
เรียนลองถามเปรียบเทียบแบบนี้เพราะว่าคืออย่างนี้นะคะท่านประหลัด
คือเรียนจะลองพยายามอยู่ในมุมของคุณชรก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็รอคุณชรออกมาก็ยังไม่ออกมานะคะ
ทีนี้ฉันลองถามลองแบบเอายืนอยู่ในฝั่งของคุณชรก่อน
คือเป็นไปได้ไหมคะที่คุณชรอาจจะบริจาคจะเป็นสิ่งของหรือเป็นเงินก็แล้วแต่
แต่ว่าไม่ได้มีการทำบัญชีไว้ไม่ได้มีหลักฐานเอาไว้
หรือรายงานที่ขึ้นมาในส่วนกลางมาที่ท่านประหลัดเนี่ย
อาจจะไม่ได้ครอบคลุมมากพออ่าเดี๋ยวฉันลองตั้งคำถามแบบนี้เป็นไปได้ไหมคะ
สมมุติว่าหมายความว่าคุณช้อนได้รับเงินบริจาคก็ไปให้ในพื้นที่เลย
โดยที่ว่าไม่ได้ปรากฏว่าว่าผมเป็นใครนะผมอยากจะให้

อันนี้ผมผมเรียนว่าก็อาจจะเป็นไปได้นะนี่ก็อาจจะเป็นไปได้
ที่ผมเรียนว่าก็ผมเห็นเหมือนกันว่าที่ที่มีภาพว่าพี่น้องประชาชนลงไปในพื้นที่เอารถไปเอาข้าวเอาน้ำให้อะไรเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครไงแต่
หวังดีช่วยในการจะดูแลเพื่อนเจ้าที่ของเราในการดูแลไฟป่าก็ก็เป็นไปได้
ได้เงินมามอบตรงนี้ไม่
มีการรายงานใช่ไหมฮะว่าเอาเงินไปทำอะไรแต่ถ้าไป
ซื้อข้าวซื้อน้ำลงไปเนี่ยอันนี้มันกระทันหันผมคิดว่า มันมันมันมัน
ว่าใครเป็นใครไง คือมันมันคือจริงๆตอนนั้นคือคือตอนนั้นที่ช่วยกันมันก็มีหลายรูปแบบนะคะคือ
แบบเฉพาะหน้าฉุกระหุกแบบย่อยเล็กมากเนี่ยก็มีเยอะนะคะ
แต่นี่ เอาข้าวน้ำให้มีเยอะเยอะครับ
ท่านประหลัดคะเรียนขอความรู้แนวทางปฏิบัติค่ะตามปกตินะคะถ้า
ถ้ามีคนลงไปให้ความช่วยเหลือบริจาคอย่างเป็นทางการ
จะเป็นเงินหรือเป็นของก็แล้วแต่ตามปกติวิธีปฏิบัติของหน่วยงานรัฐเนี่ย
ยังไงอาจจะต้องมีการทำบัญชีไว้หรือออกเอกสารหรือ

แน่นอนแน่นอนนะเพราะว่าคืออย่างนี้
ถ้าเป็นบริษัทนะครับหรือคนที่จะมีการบริจาคเนี่ยนะครับ
เป็นจำนวนเงินค่อนข้างมากเขาก็ต้องมีการแจ้งมาที่กรม

ก็ต้องไปรับใช่ไหมมีการถ่ายรูปเป็นหลักฐานนะครับ

จากที่เราเห็นนะฮะคุณจอมขวัญก็ต้องมีการถ่ายรูป
เรามีป้ายถือไวนิวนะสามแสนห้าแสน

นี่ก็คือเรื่องของการการที่จะมีจิตอาสาทำงานแต่ว่า
แต่ว่าในกรณีที่ว่าต้องต้องต้องเซ็นมีรายรับอะไรต่างๆนี้

จังหวัดพยาวเชียงรายมันก็มีปัญหาหมด
ลงถึงนครสวรรค์ก็มีปัญหา
คือช่วงที่เกิดวิกฤตเรื่องของไฟป่าในช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมา
ซึ่งอันนี้มันก็ได้เห็นเลยว่าพี่น้องประชาชนให้ความสนใจเรื่องนี้มาก
มากจริงนะครับทุกคนก็เข้ามาช่วยในการดูแล
ซึ่งซึ่งผมเนี่ยผมกลับดีใจนะที่เห็นเยาวชนให้ความสำคัญแล้ว
ให้กำลังใจพวกเรามีอาสาสมัครเราตายกันไฟป่า
นี่ก็หลายคนในปีที่ผ่านมา ในปีที่ เนี่ยที่มันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าผมดีใจ ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจพวกผมได้ทำไปนะต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนนะ
การทำงานแต่ว่าที่ที่ผมไม่สามารถที่จะตอบได้ว่า
ไม่มีการเปิดเพจขึ้นมาแล้วมีคนบริจาคเข้าไปเลยแหละ

เข้าใจ ค่ะก็ก็ก็ก็ก็คงไม่ใช่ไม่ เรียนตรงนี้ ครับแต่ ไม่เห็นจริง
แต่ว่าแต่สิ่งที่ผมเห็นคือคือความตั้งใจของภาคประชาชนเนี่ยที่จะช่วยเนี่ยเห็นละเห็นเห็นจริงๆเลยครับ
เอาแบบง่ายกว่านั้นคือนับตั้งแต่ที่มีข่าวคุณชรเนี่ย
ถึงแม้ว่าไม่มีคนเคยได้รับบริจาคหรือว่า มีเอกสารอย่างเป็นทางการเอา
เอาแค่ว่าท่านประหลัดได้เคยรับรายงานไหมคะว่า
เคยเคยมีเห็นคนนี้มาคนนี้มามาช่วยเราคนนี้เอาของมาให้
คือเอาแค่เห็นหน้าคุณชรเนี่ย ที่เป็นพนักงานข้าราชการเนี่ย

เอาอย่างนี้เอาเอาตั้งแต่วันงานเลยนะที่มีข่าวเนี่ย
ผมเรียนเลยผมยังไม่เคยเห็นหน้าแล้วผมไม่รู้จักด้วยนะคุณชร
ช้อนคือใครผมไม่รู้นะแต่มีรูปทีหลังไง
ว่าคุณช้อนเนี่ยไปยืนถ่ายรูปอยู่กับเจ้าที่ป่าไม้เราอยู่ในเต็นท์
อยู่ข้างหลังๆนู่นนะไกลๆนะคือวันนั้นเราเปิดการปลูกป่าเนี่ย
คุณจอมขวัญเราเปิดพื้นที่สามร้อยไร่นะพื้นที่มีการไฟไหม้
ไร่นี่คุณคุณจอมขวัญคิดดูมันกว้างขนาดไหนใช่ไหม
ประธานเปิดอยู่ข้างหน้าเนี่ย พี่น้องประชาชนทุกคนก็ไปร่วมกันปลูกทั้งหมด
ใครก็ปลูก ช้อนก็อาจจะเป็นหนึ่งในจิตอาสาที่ไปช่วยปลูกป่าก็ได้
เราไม่ได้ปิดกั้นเลยใช่ไหมก็ได้แต่วันนั้นอะ
ก็ลูกน้องอะไรกันมีคนที่มามีถ่ายรูปนะแต่ว่า
อยู่ไกลไกลไม่ได้มาอยู่ข้างหน้านะ
ว่านะ ท่านประหลัดแทรกนิดเดียวค่ะท่านค่ะคือไม่ไม่เอาวันงานค่ะไม่เอาวันงานดิฉันย้อน
ไปตอนไฟป่าตอนไฟป่ามีคนเคยเห็นคุณชรอ่า
ก็ไม่เห็นไม่มีฮะ ไม่มีไม่ปรากฏเลยถามสอบถามแล้วไม่เห็นเลย
คุณช้อนลงไปตรงไหนตรงไหนหรือจะใส่หน้ากากลงไปหรือ
ใครจำไม่ได้ผมก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าตอนที่ดับไฟป่ามันต้องใส่หน้ากากใช่ไหมลงไปเพื่อป้องกัน เนี่ยก็ไม่มี ใครเห็นนะครับ ซึ่งซึ่ง ผมว่า อันนี้ก็ ค่ะ ค่ะ อะเป็น ไปได้ ค่ะ

พูดถึงกฎหมายเรียรัยนะคะอาจจะอาจจะอาจจะท้วงติงก็ได้นะคะ
จะท้วงติงกันก็ได้ว่าโอ้โหหนึ่งคือกฎหมายเก่า
แต่เอาล่ะแต่เมื่อมีกฎหมายก็ต้องทำตามกฎหมาย
แต่สองคือว่าวิธีปฏิบัติเราเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ
แต่ประเด็นอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นรายการคือสมมุติเรื่องกฎหมายเอาไว้เรื่องหนึ่ง
แต่เรื่องที่สำคัญกว่าก่อนที่จะไปถูกพิสูจน์ด้วยกฎหมายคือ
เอาแค่ว่าคุณชรบุรณฮิรันสามารถที่จะชี้แจงการรับเงินมา
แล้วนำไปใช้อย่างตรงวัตถุประสงค์ของคนที่ร่วมบริจาคหรือไม่
แค่นี้เองค่ะที่สังคมต้องการเห็นสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกันอีกหนึ่งท่านนะคะกับนิติกรชำนาญการพิเศษ
ผู้อำนวยการส่วนการรักษาความสงบเรียบร้อยสองกรมการปกครองนะคะ
คุณรัชกฤษพยักษ์ค่ะผอสวัสดีค่ะ

เรียนขอความรู้หน่อยค่ะคืออย่างนี้ตอนที่มีเรื่องคุณชรบุรณฮีรัน
เนี่ยนะคะเวลาจะตรวจสอบว่าเอาเรื่องกฎหมายเป็นหลักก่อนนะคะ
เพราะว่าเรามาสายนิติกรอยู่แล้วนะคะคือถ้าเป็นเรื่องของกฎหมายเนี่ย
กฎหมายที่เก่าขนาดปี สองพันสี่ร้อย ปลายๆเนี่ยนะคะยังสามารถที่จะมาเอาผิด
ณปีนี้ได้ไหมเรียนไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เคารพกฎหมายนะคะ
แต่ว่าความเท่าทันนะคะความเท่าทันสังคมกับความเท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าก็มีหลายกลุ่มที่ช่วยกันในหลายรูปแบบในประเทศนะคะ

ครับผมต้องบอกนะครับกฎหมายแม้แต่เก่านะครับ
ในเชิงของนิติกรในคณะกฎหมายเนี่ยก็บอกว่าบางทีต้องดูว่า
กฎหมายกำหนดอะไรให้กับประชาชนได้ดำเนินการนะครับผม
ในกฎหมายเรียรัยเนี่ย เขาบอกว่า
การเรียรัยจะจัดให้มีได้หรือทำได้ก็ต่อเมื่อได้รับอนุญาตนะครับ
อันนี้ในการในกฎหมายก็จะกำหนดการเรียรัยคืออะไรไว้ให้นะครับ
คือความเห็นของการเรียรายคือการร้องขอนะครับจริงๆแล้วคือการเรียรายตามพจนานุกรมคือการร้องขอนะครับ
และแต่ส่วนในนิยามของกฎหมายเนี่ยเขาเขียนว่าการเรี่ยไรเนี่ยให้หมายรวมถึง
การซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือชดใช้หรือการบริการนะครับ
ซึ่งแสดงให้เห็นได้ถึงการแสดงให้เห็นถึงว่ามันเป็นการดำเนินการที่ไม่ใช่ปกติธรรมดา
ไม่ใช่การซื้อขายธรรมดานะครับเพื่อมีวัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมทรัพย์สินที่ได้มาทั้งหมด
หรือบางส่วนไปใช้ในกิจการใดกิจการหนึ่ง อันนี้นะครับนี่คือการเรี่ยไร ที่กฎหมายกำหนด
ดูมันง่ายนะครับแต่พอเสร็จแล้วกฎหมายก็จะมาอ้างต่อว่า
เมื่อคุณเข้าการเรียรายการร้องขอใครหรือการดำเนินการแล้วเนี่ย
กฎหมายก็จะมาประกาศว่าแต่ว่าถ้าคุณจะดำเนินการเรี่ยไรอะเพื่อประโยชน์ทางราชการ เทศบาลหรือสาธารณประโยชน์ อืม
อันนี้นะครับต้องมาขอจะจัดหรืออะไรต้องมาขออนุญาตก่อนนะครับ
อันนี้พอคำว่าตรงนี้เสร็จตัวคณะกรรมการก็จะไปกำหนดเงื่อนไข
หรือจริงผู้ที่มาขออนุญาตเนี่ยก็จะบอกว่าเขาจะทำอะไรโดยวิธีการใดในการเรียรัยที่อ้างประโยชน์ทางราชการเทศบาลฐานะประโยชน์นะครับ
แล้วก็อีกมาตราหนึ่งนะครับเป็นคือมาตราแปดนะครับเมื่อกี้เป็นมาตราหกอันนี้เป็นมาตราแปดนะครับ
ก็จะเป็นบอกว่าการเรี่ยไรในถนนหลวงในที่สาธารณะในโฆษณาโดยสิ่งโดยสิ่งพิมพ์โดยด้วยวิทยุกระจายเสียงหรือด้วยเครื่องเปล่งเสียงเนี่ย
จะจัดเหมือนกันครับต้องขออนุญาตต่อพนักงานเจ้าหน้าที่อันนี้ก็มีอำนาจอีกอันหนึ่งจะเป็นของพนักงานเจ้าหน้าที่ครับ
แต่ทีนี้ในในส่วนของการการใช้กฎหมายตัวนี้จริงนะคะถ้าเราเอาตามสังคมปัจจุบันในช่วงในช่วงนี้เนี่ยที่เห็นมีการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อ เพื่อทำประโยชน์สาธารณะร่วมกัน
แล้วก็มีผ่านตัวแทนหรือผ่านกลุ่มตัวแทนเช่นเป็นผู้รับบริจาคแล้วจะนำไปจัดสรรจัดการให้เนี่ยนะคะ
คือถ้าไม่ทำเนี่ยถือว่าร้ายแรงแค่ไหนคะ
จะดูว่าโทษจำคุกในสมัยเปรียบเทียบกันในสองสี่แปดเจ็ดเนี่ยมันจะเป็นจำนวนน้อยแต่เมื่อเป็นโทษจำคุกก็เป็นโทษที่แรงนะครับ
อย่างอย่างอย่างหนึ่งนะครับผมที่ที่บอกว่า การกระทำณขณะนี้มันจะมีการกระทำที่บอกว่าคุณทำเพื่อ
ความหมายของมันคือประโยชน์สาธารณะกับสาธารณประโยชน์
มันจะมีความหมายที่เหมือนดูคล้ายคลึงกันแต่มีนัยยะสำคัญเหมือนกันครับ

คือคำว่ากฎหมายจะเขียนว่าทำเพื่อสาธารณประโยชน์
ถ้าคุณอ้างเพื่อหาประโยชน์จึงจะเข้าข้อกฎหมาย
แต่ถ้าเรามองว่าการกระทำใดเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะ
บางทีก็จะต้องไปดูข้อกฎหมายนะฮะ
มันจึงเป็นนัยยะที่ว่าการกระทำต่างที่อยู่ในอยู่ใน สื่อสังคมในขณะนี้นะครับ
หรือในขณะนี้ ผู้ที่มีเจตนาเนี่ยเขาต้องการที่จะกระทำอะไร
กระทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะ
หรือวันนี้เขาจะอ้างว่าเขาจะทำเพื่อสาธารณประโยชน์
เพื่อให้บุคคลต่างทั่วไปได้รับประโยชน์อย่าง
ทั่วถึงกันทุกคนสามารถอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวนะคะคือมันสลับตำแหน่งกันแค่สองคำเองนะคะ

เพื่อประโยชน์สาธารณะหรือเพื่อสาธารณประโยชน์ค่ะ
สลับตำแหน่งตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นปัญหา
ต่อการอนุญาตหรือความเข้าใจของประชาชนได้นะครับ
คือบางทีเราเรามองว่าการที่เราอยากทำประโยชน์สาธารณะเนี่ยฮะ
เราอยากทำประโยชน์สาธารณะนะครับคือช่วยเหลือคนอื่น
แต่ในการช่วยเหลือนั้นเพียงคนบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์แต่บางอย่างเนี่ยเราสามารถทำไปทำสาธารณประโยชน์เนี่ย
สามารถที่จะบุคคลทั่วไปต่างหลายคนใช้ประโยชน์นั้นได้
อย่างยกตัวอย่างนะครับในเชิงกฎหมายเลยนะครับ
ถ้าคุณคิดว่าอ้างไปสร้างโรงพยาบาล
เห็นไหมฮะประชาชนทั่วไปทุกคนสามารถที่จะดำเนินการเข้าไปในโรงพยาบาล
และใช้ประโยชน์จากโรงพยาบาลนั้นอันนี้แหละครับ
คุณกำลังอ้างสาธารณประโยชน์อยู่ครับ
สมมุติคุณชรจะต้องชี้แจงต่อหน่วยงานรัฐที่บังคับใช้กฎหมายนี้เนี่ย
คือถ้าคุณช้อนเลือกใช้คำใดคำหนึ่งเนี่ย
มันมีมันมีผลต่อความผิดหรือความถูกของคุณชรเลยหรือเปล่าคะ
คือถ้าบอกนะถ้าพูดถึงข้อได้จริงในเรื่องนี้นะครับ
บางทีจะต้องต้องเป็นการวินิจฉัยนะครับ
เพราะเจตนาคืออันนี้มันอยู่ที่เจตนาเลยฮะ
การกระทำนี้อยู่ที่ตรงคำว่าเจตนาก่อนว่า
คุณจรเนี่ยเจตนาอย่างไรนะครับผม
ถึงจะรู้ว่า ดำเนินการนี้มันจะเข้าข้อกฎหมายหรือไม่นะครับ
แต่ว่าการที่จะเข้าข้อกฎหมายหรือไม่เข้าข้อกฎหมายที่บอกว่าดูเจตนาเนี่ยคือ
คือหมายถึงว่าคือดูแค่ว่าได้ขออนุญาตหรือไม่ขออนุญาตเท่านั้นใช่ไหมคะ
ไม่ฮะคือคือการการอย่างที่บอกว่ากฎหมายเนี่ยกำหนด
กำหนดการแนวทางของการขออนุญาตไว้
เพื่อให้คนที่ต้องการที่จะทำการเรียรัยเนี่ย
มายื่นคำร้องขออนุญาตนะครับ
แต่ถ้าบุคคลที่ไม่ขออนุญาตแล้วไปทำการเรียรัยเนี่ย
กรณีนี้มันก็จะเข้าเป็นในกระบวนการของการดำเนินคดี
ซึ่งเป็นผู้เมื่อไปดำเนินคดีมีการข้อกล่าวหาก็เป็นไปตามกฎหมายไปนะครับ
จะไปวินิจฉัยได้อย่างยกตัวอย่างนะครับสมมุติถ้าก่อนที่จะมาดำเนินการทำการเรียอะไรอะไรของใครสักคนหนึ่งเนี่ยเดินทางเข้ามาปรึกษายัง ส่วนการรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ย
เราก็จะตอบว่าขั้นตอนของท่านเนี่ยควรจะดำเนินการขออนุญาตหรือไม่ขออนุญาต

เพราะเราจะเรียนรู้คุยในเจตนาของเขาก่อนว่าเขาต้องการทำอะไรนะครับ
เพราะขณะนี้ต้องยกตัวอย่างว่าส่วนการรักษาความสงบดูมูลนิธิมูลนิ
หลายมูลนิธิก็ดำเนินการในการที่จะขอรับบริจาคนะครับ
ก็จะมาขออนุญาตจะมาคุยมาปรึกษานะครับว่า มูลนิธิทำอย่างนี้จะดำเนินการอย่างไรอะไรอย่างนี้ฮะ
ส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะลักษณะของการขออนุญาตมักจะเกิดกับ องค์กรที่เป็นลักษณะถาวรถูกไหมคะ
ในรูปแบบมูลนิธิหรือว่าในลักษณะของกลุ่มคนที่ทำงานแบบถาวรไม่ใช่แบบปัจจุบันทันด่วนเช่นเกิดไฟป่าเกิดน้ำท่วมอย่างเงี้ยคือจะไม่ได้เกิดแบบนี้ใช่ไหมคะส่วนใหญ่ที่จะไปขอนะคะ
คืออันนี้ฮะมันเป็นส่วนใหญ่แล้วคนที่จะขอทำการเรี่ยไรเนี่ยเขาจะมีโครงการไว้ล่วงหน้าครับ
ค่ะ อ่าเป็นโครงการล่วงหน้าแล้วมีความคิดเพราะคุณต้องรู้ว่าวิธีการว่าคุณจะไปทำการเรียอะไรที่ไหนบ้าง
คุณจะดำเนินการ กับ ตรวจสอบแล้วราชการที่ไหนต้องการความช่วยเหลืออะไรเนี่ยฮะเขาเห็นเขาจะมีโครงการของเขาก่อน ค่ะ
ซึ่งท่อนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเรี่ยไรเนี่ยมักจะตรวจสอบต้นทางถูกไหมคะคือการเกิดขึ้นของการเรี่ยไรหรือว่ารวมถึงเรื่องของปลายทางว่า นำเงินนำสิ่งของไปบริจาคตามที่ที่ประกาศโฆษณารับเรี่ยไรไว้หรือเปล่าเกี่ยวกับปลายทางไหมคะ
ทั้งต้นทางและปลายทางครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปลายทางครับเพราะเราใน กระบวนการถ้ามาขออนุญาตแล้วเราจะตรวจสอบการใช้เงินการรับเงินวิธีการต่างๆที่เกี่ยวข้องในกระบวนการเรี่ยไร ทั้งหมดครับอ๋อ
ดิฉันถามเผื่อนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ

คือต้องบอกว่าพอพอคุณเรียอะไรมาแล้ว คุณบอกว่าคุณจะเอาเงินไปให้โรงพยาบาลยกตัวอย่างนะครับ เราก็จะ ดูว่าคุณเนี่ยต้องรายงานเราว่าคุณเอาเงินไปให้โรงพยาบาลตามที่คุณขอไหม อ่านะครับ อย่างเงี้ยเราก็จะตรวจสอบ เพราะการเรียรายมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการที่คุณ คิดดำเนินการได้นะครับ และคุณประมาณค่าใช้จ่ายไว้อย่างไรอะไรเงี้ยเค่ะ อืมค่ะอืม ราจะเราจะดูตั้งแต่ต้นจนจบ ครับผม นะครับ ถ้า ถ้าถ้านะคะถ้ากรณีของคุณ
บุรณฮีรันเข้ารักษณะผิดกฎหมายเนี่ยเท่ากับว่าทางกรมการปกครองต้องไล่ตรวจของทุกคนที่รับบริจาคในฐานะตัวแทนเลยสิคะ
ไม่ฮะไม่ฮะคือถ้ากระบวนการที่เป็นตัวแทนต้องนำเรียนอย่างนี้นะฮะว่ามีการขออนุญาต
เขามีโครงการที่จะช่วยเหลือซื้อเครื่องมือแพทย์อะไรต่างอย่างนี้

และเขาไปใช้ จ่ายเขาก็จะมีใบเสร็จหลักฐานต่าง อืม

เราก็จะกลับไปดูงบดุลบัญชีในรอบปีที่ผ่านมาอีกรอบหนึ่ง
เข้าใจค่ะทีนี้ในส่วนของการตรวจสอบเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีคนมาร้องที่หน่วยงานถูกไหมคะ
คือสามารถจะหยิบขึ้นมาเลยเป็นกรณีกรณีเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับผมจริงถ้ามีการร้องเนี่ยคือเป็นการที่เราดูตามข้อที่จริง
เพราะบางเรื่องมันต้องบอกว่ามีภาพข่าวให้เราเห็นนะครับในหลายอันองค์กรนะครับ
แต่วิธีการเหล่านั้นจะอยู่ในข้อกฎหมายหรือไม่นะครับเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
เพราะว่า แต่ละองค์กรก็จะมีการดำเนินการศึกษากฎหมายผมเชื่อว่าทุกคนศึกษากฎหมายเรื่องเรียรัยนี่แหละมาล่วงหน้าแล้วครับ
เพราะรู้ว่าการบริจาคการ ขอรับบริจาคต่างๆเป็นอย่างไรนะครับผมต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ อืมค่
เข้าใจได้ค่ะเดี๋ยวดูความคืบหน้านะคะหลังจากที่คุณชรน่าจะออกมาให้รายละเอียดมากกว่านี้นะคะยังไงตอนนี้ ขอบคุณคุณรัชกฤษก่อนนะคะครับผม

อีกหนึ่งสายค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะคุยกันกับปลัดอำเภอแม่ริม
จังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งถ้าตามข่าวแล้ว
ท่านก็บอกว่าท่านดูแลการควบคุมไฟป่า
ที่ดอยสุเทพแล้วก็ป่าแม่ริมด้วยนะคะ

เราจะคุยกับประหลัดอำเภอบุญยฤทธินิปปะวนิชค่ะ

ประหลัดคะตั้งแต่มีเรื่องของคุณชรเนี่ย
ได้ถ่ายถามกลับไปที่หน่วยงานที่ร่วมกัน
ว่าภาคประชาชนที่ร่วมกันตอนที่เกิดไฟป่าไหมคะ
ว่าตกลงมีใครได้รับความช่วยเหลือจากคุณชร
รูปแบบใดก็แล้วแต่นะคะบ้างไหมคะตอนนั้น
ก็สอบถามครับผมก็มีการสอบถามจากเจ้าที่ในพื้นที่
ที่ทำหน้าที่ดับไฟป่านะฮะสอบถามจากทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน
สอบถามจากทางเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโดยตรง
เจ้าหน้าที่ของหน่วยที่มีหน้าที่ดับไฟโดยตรงนะฮะ
รอบดอยสุเทพที่รับผิดชอบพื้นที่กว้าง
ไม่มีหน้าที่โดยตรงก็ไม่มีใครได้รับความช่วยเหลือจากคุณชรนะครับ
หรือเป็นไปได้ไหมคะเรียนลองลองตั้งคำถามแบบ
แทนใจคุณชรก็ได้นะคะเป็นไปได้ไหมคะที่แบบมันอาจจะฉุกระหุกมาก
แบบไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้ไม่มีทันได้รู้ว่าใครเป็นใคร
หรือความช่วยเหลือมาจากใครเป็นไปได้ไหมคะ?
คืออย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ครับคือ

เพราะว่าคุณช้อนเขาบอกว่าจะเอาจะนำเงินไปให้เจ้าหน้าที่
ในการแก้ไขไฟป่าบริเวณดอยสุเทพใช่ไหมฮะ

เวลามาให้กับเจ้าที่เนี่ยส่วนใหญ่มันก็ต้องแจ้ง
ต้องแจ้งภูมิครับบัญชาแจ้งหน่วยแจ้งอะไรให้ทราบ
ต้องขอบคุณนะเพราะว่ามีการที่มีบริษัทห้างร้านต่างเข้ามาช่วยเนี่ย
เราก็จะแจ้งเขาเราก็จะรับทราบว่าใครให้ความช่วยเหลือ
ถ้าอย่างถ้ากรณีอย่างคุณชรที่ให้เนี่ยมันเป็นกรณีที่ค่อนข้างจะเจอเยอะ
แล้วก็มีความสำคัญก็ต้องมีคำแจ้งมั้งฮะซึ่งซึ่งรับทราบมาตอนนี้ไม่มีนะครับ
สอบถามอยู่ฮะสอบถามอยู่หลายวันอยู่ก็ไม่มีครับไม่เคยมีใครรู้จักไม่เคยเห็นตัวไม่เคยอะไรครับผม ค่ะ
หลัดบุญยฤทธิ์คะถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ย
ถ้าเป็นลักษณะของความช่วยเหลือเนี่ยเรียนไม่ได้เปรียบเทียบว่าใครมากน้อยกว่ากันนะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นความช่วยเหลือในลักษณะที่มาค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่าเป็นจำนวนเงินก็แล้วแต่เนี่ย
ยิ่งต้องไม่หลุดออกจากการบันทึกเอาไว้หรือต้องมีหลักฐานการรับบริจาคถูกไหมคะ
ครับผมเพราะถ้าให้ส่วนราชการต่างๆนี่มันต้องมีมีหลักฐานมีหนังสือขอบคุณจากหน่วยงานหรือว่ามีรูปถ่ายมีอะไรฮะ
แล้วเขาก็เจ้าที่เขาก็ต้องขอบคุณนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเรื่องที่สำคัญนะในการช่วยเหลือครับ
หลังจากที่มีข่าวแล้วเนี่ยนะคะคือถ้าเรามาร่นมาในช่วงระยะเวลาช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์นี้หน่อย
คือตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นอาจจะไม่ได้รวบรวมข้อมูลกันไว้จนหมดลองตั้งสมมติฐานแบบนี้ก่อน
แต่หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยคือสปอร์ตไลท์เนี่ยก็จะพุ่งไปที่คุณชร
เพราะฉะนั้นพอมารวบรวมข้อมูลในรอบหลังเนี่ยก็ยังไม่มีใครยืนยันว่าคุณชรเคยไปช่วยตรงไหนเลยเหรอคะ
ครับผมไม่มีครับผมเจ้าที่นะหมายถึงว่าเจ้าที่นะ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ทำหน้าที่ซึ่งมันก็ต้องมีทั้งอาสาสมัคร
มีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านมีเจ้าที่ของหน่วย หน่วยไฟป่าที่เขาไปดับไฟที่ทราบมาที่คุยกัน
ตรงเลยก็ไม่มียังไม่พบว่ามีคุณชร
อย่างบางคนยังไม่ทราบรู้จักคุณชรด้วยซ้ำไป อืมที่ปลัดที่ปลัด
ที่ท่านประหลัดว่าเนี่ยคือหมายถึงว่า ไม่ได้ไม่ได้เฉพาะที่เจ้าหน้าที่สังกัดหน่วยงานเท่านั้น
แต่รวมถึงอาสาสมัครนะคะหรือว่าภาคประชาชนที่ทำงานร่วมกันในช่วงนั้นด้วยก็ไม่มีใครนึกคุณชวนออกใช่ไหมคะ
ครับผมเพราะว่าถ้าให้เนี่ยมันก็ต้องให้ผ่านเพราะว่าเวลาทำงานเนี่ยกับไฟป่ามันต้องทำงานเป็นทีม
คงไม่มีใครเดินเข้าไปโดยเฉพาะไม่ดับไฟโดยเฉพาะถ้าการจะเข้าดับไฟป่ามันเป็นอันตราย
แล้วช่วงนั้นมันก็มี คำสั่งมีอะไรอยู่เวลาจะทำหน้าที่มันต้องมีชุดปฏิบัติการ
ถ้าเป็นชุดปฏิบัติการมันก็มีเป็นหลายคนนะไม่มีนะครับประเด็นนี้ไม่มีไม่มีใครไม่มีใครได้รับการช่วยเหลืออะไร ค่ะ
วิธีปฏิบัติโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดเหตุเฉพาะหน้าดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าเกิดเหตุเฉพาะหน้าได้ไหม
เพราะว่าไฟป่ามันเกิดทุกปีมาตลอดนะคะโดยเฉพาะที่ภาคเหนือ
คือเวลาเกิดเหตุลักษณะแบบนี้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนมีชื่อเสียงหรือไม่ก็แล้ว
แต่ที่รวมตัวกันแล้วมาช่วยเหลือเนี่ยนะคะคือปกติแล้วจะมีการติดต่อกันให้รู้ตัวก่อนว่า
เอาล่ะเราจะช่วยทางทางคนในพื้นที่คนที่ลงพื้นที่เนี่ยต้องการอะไร
คือมันจะมีการติดต่อกันอย่างน้อยต้องรู้จักกันก่อนที่จะเจอหน้าแล้วก็มอบของกันไหมคะ
แล้วส่วนใหญ่เขาก็จะมาให้ การให้เนี่ยมันก็เป็นมีทั้งขวัญกำลังใจนะว่าเอามาให้
ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างบางพื้นที่ที่ติดบางตำบลนะฮะก็มีมาทาง
เขาเดินมาเขาก็เอาอาหารเอาอะไรมาให้เขาก็เขาก็แจ้งฮะหรือว่าหน่วยงานไหนมาให้
เขาก็จะให้มอบให้ที่ประชุมหรือว่าให้กับส่วนรวมอันเป็นการเปิดเผยนะครับผม
แต่อย่างของกรณีของคุณที่ดูอย่างของกรณีคุณชรน่ะซึ่งเป็นการช่วยเหลือที่เกี่ยวข้องกับคุณชรไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่พบครับ ในใน
ในส่วนของข่าวนี้พอออกมาแล้วเนี่ยนะคะทางคนที่ต้องรับมือกับไฟป่าอยู่บ่อยเนี่ยมีการคุยกันไหมคะ
หลังจากนี้จะต้องมีวิธีปฏิบัติแบบไหนนะคะ
คืออย่างนี้ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ครับจอมขวัญ ต้องขอบคุณนะครับเพราะเรา
พอเราผมทราบเรื่องว่ามีการช่วยเหลือไฟในการดับไฟป่าเยอะขนาดนี้เราก็ตกใจนะฮะ
แล้วก็ดีใจมากว่าเป็นขวัญกำลังใจเราโอ้โหมีคนให้ความสนใจเราขนาดนี้
ก็ดีขึ้นแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุมาเนี่ย ทางเราก็คงจะต้องมานั่งพิจารณาดูว่าเวลาการให้ช่วยเหลือเนี่ย
ก็จะดำเนินการยังไงให้ถึงมือเจ้าที่จริงๆครับผมเพราะว่าคุณให้เรื่องไฟป่าเจ้าที่เขาก็จะได้เอาไปตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคนะครับผม
ถ้าบริจาคผ่านนะถ้าไปผ่านโดยตรงก็ไม่เป็นไร ค่ะเอ่อ
ประหลัดคะจนถึงตอนนี้ คิดว่าในส่วนของคนทำงานเองเนี่ย อยากอยากจะ อยากจะให้คุณชรออกมาอธิบายด้วยตัวเองไหมคะ
เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีพื้นที่อ้างอิงระหว่างกันนะคะ คือคำตอบของคุณชรเนี่ยมีความหมายต่อทีมดับไฟป่าที่ได้ได้ลุยกันเมื่อตอนต้นปีไหมคะ
ผมว่าก็ดีนะก็เข้ามาชี้แจงนะบางทีเราก็ไม่ทราบเราก็รู้แต่ว่ากรณีที่ดูดูเนี่ยเราก็เห็นมาคุยกับเจ้าที่มันก็ไม่มีไม่มีถ้าเขามาชี้แจงก็ดีก็เป็นผลดีต่อเขาเองนะที่เขามา ชี้แจงว่าเขาได้ให้ความช่วยเหลืออะไรยังไง จริงๆยัง ไงก็จะดีใจอย่างกรณีที่ ที่เกิดปัญหาขึ้นมาคุณเอาอะไรมาให้อะไรบ้างอืมอืม มาสนับสนุนอะไรบ้างก็ก็ดีให้จะได้เจ้าที่จะได้ทราบว่าอ๋อมันมีอย่างนี้อย่างนี้นะครับผม อืมค่ะเข้าใจค่ะปลัดคะเดี๋ยวยังไงลองรอนะ

นี้นะคะที่คงจะต้องถูกรื้อขึ้นมาเพื่อตรวจสอบร่วมกันว่าวิธีปฏิบัติเป็นแบบไหนโดยเฉพาะกรณีที่รับไปแล้วแล้วควรจะทำตามเป้าประสงค์ที่ประกาศเอาไว้ตอนแรกแล้วนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการพรุ่งนี้ถามตรงๆกลับมาใหม่ค่ะ